ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องของเด็กเป็นเด็กนักเรียนชั้นป หก ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แต่ว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือเขาไม่ได้เข้าสอบโอเน็ต
ครู ไม่ให้เข้าสอบ จริงๆคือเด็กๆอะเขาจะรอการสอบโอเน็ตนะแล้ว เขาก็จะตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมตัวมาอย่างดี ค่ะ
ก็เป็นการวัดระดับอย่างหนึ่งด้วยแต่ปรากฏว่าคุณครูไม่ให้เพราะอ้างว่าเด็กเรียนไม่เก่ง
และถ้าไปสอบมันจะไปดึงคะแนนเฉลี่ยของโรงเรียนอย่างนั้นเลย โอ้
ทีนี้พอผู้ปกครองรู้ไม่ยอมค่ะเลยบุกไปถามเหตุผลถึงห้องสอบเลยว่ามันเป็นเรื่องนี้จริงเหรอเหตุผลนี้จริงเหรอนะคะ
ผู้ปกครองนะคะเขาเป็นคนถ่ายคลิปนี้ไว้ขณะที่ไปที่โรงเรียนที่ใช้เป็นสนามสอบโอเน็ตเลยนะคือไปที่สนามสอบเลย
ทวงถามสาเหตุว่าทำไมครูประจำชั้นไม่ให้เด็กเข้าห้องสอบ
ผู้ปกครองของเด็กเนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้บนโลกโซเชียลแล้วบอกว่าคือตัวเขามีหลานสองคน
เรียนอยู่ป หก โรงเรียนประจำตำบลแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ด ทั้งชั้นเรียนเนี่ยมีนักเรียนแค่หกคนเท่านั้นเอง
แต่ครูไม่ให้หลานทั้งสองคนนี้เข้าสอบโอเน็ต อ้างบอกว่าที่ไม่ให้สอบเพราะว่าเด็กปึกค่ะ
คำว่าปึกภาษาอีสานคือแปลว่าเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งกลัวจะทำคะแนนเพื่อนตก
เด็กก็เลยเกิดความอับอาย จนกระทั่งเมื่อวานเป็นวันสอบโอเน็ตนะคะ สิบสอง กุมภานะคะ ก็เลย
พาหลานไปที่โรงเรียนเพื่อเข้าสอบแต่ครูบอกว่า
ถ้าจะสอบไปติดต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเอง
หลังจากนั้นครูก็เดินออกไปค่ะทีนี้พอผู้ปกครองไม่ได้รับคำตอบ
ก็เลยใช้โซเชียลนี่แหละโพสต์คลิปนี้เลย
ระบุข้อความว่าเรื่องนี้ต้องถึงครูตรีนุชเจ้ากระทรวงศึกษา
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปรากฏว่าช่วงค่ำค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนเดินทางไปพบผู้ปกครองนักเรียนเลยนะคะ
ทางผอเนี่ยขอโทษผู้ปกครองค่ะ ส่วนเหตุผลว่าทำไมเด็กทั้งสองไม่ได้เข้าห้องสอบเนี่ย
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างสอบถามครูประจำชั้นอยู่ หลังจากผู้ปกครองได้ฟังคำอธิบายของผอก็แน่นอนว่ายังคาใจ
เพราะคือก็ยังไม่ได้เหตุผลที่ชัดเจนอยากให้ครูประจำชั้นเนี่ยเป็นคนมาชี้แจงเองว่าทำไมต้องมาตัดอนาคตเด็กแบบนี้นะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนายอานนท์คนขยันผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่ายางนะคะ ก็บอกข้อมูลว่า สำหรับการสอบโอเน็ตของนักเรียนทั้งสองคนที่ไม่มีรายชื่อเข้าสอบเนี่ย
ไม่มีผลต่อการจัดระดับโรงเรียน เป็นการสอบวัดความรู้เด็กว่ามีความรู้ระดับไหนแล้ว ที่ผ่านมาโรงเรียนมีปัญหาหลายเรื่องในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า
ทั้งเรื่องจัดเรียนการเรียนการสอนที่ไม่สามารถจะเปิด onsite ได้ ก็ต้องสอนแบบ on hand คือการแจกใบงานให้เด็กไปทำที่บ้าน เด็กก็เลยอาจจะไม่ได้เรียนรู้ตามศักยภาพที่ควรนะนะคะ
เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นวันที่ผู้ปกครองพาเด็กทั้งสองไปสอบและพบครูประจำชั้น หลังจากนั้นเด็กทั้งสองก็ได้เข้าห้องสอบกับเพื่อนๆ เป็นการสอบแบบ walk in และค่อยแจ้งชื่อไปที่เขตพื้นที่การศึกษาภายหลังค่ะ
ส่วนเรื่องสาเหตุที่ครูแจ้งว่าไม่ให้เด็กสอบอาจจะมาจากสาเหตุที่ว่าช่วงที่มีการส่งชื่อนักเรียนเพื่อแสดงความประสงค์เข้าสอบเนี่ยเด็กประสบอุบัติเหตุก็เลยไม่ได้ส่งชื่อไปแต่ก็ยังสามารถ walk in ในวันสอบได้อันนี้เป็นคำชี้แจงจากผอ.นะคะ
ซึ่งทั้งหมดอาจจะมาจากการติดต่อประสานงานระหว่างครูประจำชั้นกับผู้ปกครองที่ไม่ชัดเจนเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น อื
ส่วนตัวคุณครูก็จะเข้ามาขอโทษและชี้แจงรายละเอียดกับผู้ปกครองในโอกาสต่อไปนะคะ คือเบื้องต้นก็ยังเป็นคำชี้แจงจากทางผอตามเหตุผลนี้นะคะ
แต่แต่อันนี้สงสัยนะตั้งคำถามไว้เฉย
แล้วทำไมน้องไปถึงแล้วไม่ได้เข้าอะ
ออยแค่อยากรู้เฉยๆค่ะ อ่าคุณผู้ชมคะไป ค่ะ